ดิฉันก็เลยจะพาทุกคนไปไหว้พระราหูที่นี่
เพราะเขาบอกว่าสร้างมาในสถานการณ์โควิดแบบนี้
เพื่อช่วยเป็นที่พึ่งทางใจให้ใครหลายๆคนค่ะ
คุณผู้ชมมาที่นี่วัดโลสุธาวาสนะคะ
ก็ได้มีการสร้างพระราหูเหยียบโควิดนะคุณ
ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดเนี่ยค่ะ

ยืนและเท้าทั้งสองข้าง

เหยียบอะไรเดี๋ยวค่อยดูนะ

ท่าทั้งสองเท้าทั้งสองข้างของพระราหู
เหยียบไอ้เจ้าไวรัสโควิด สิบ
เก้าอยู่ ไอ้ตัวหนามนี่เอง
เหยียบไปเลยกระทืบไปเลยนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะองค์พระราหูก็มีส่วนสูงประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ความกว้างขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ
ทางด้านวัยยาวัชกร
คุณสิทธิพรสิทธิพงพนิษฐ์นะคะ

ท่านทำกิจธุระแทนสงฆ์

บอกว่าเหตุจูงใจที่มีการสร้างรูปปั้นราหูเหยียบโควิดนี้
มาจากแนวคิดของทางวัด เพราะเมื่อใดก็ตามที่เกิดปัญหาความวุ่นวายค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นด้านภัยพิบัติโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่าง
ดาวราหูเนี่ยจะถูกพาดพิงถึง ราหูย้ายบ้างราหูเข้าบ้างอะไรต่างนานา
พระราหูเป็นเทวดาค่ะก็เลยมีแนวคิดที่จะสร้างพระราหู
ด้วยการใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบโควิดเอาไว้เลย เหยียบไปเหยียบ ขยี้ขยี้ขยี้
อยากจะเหยียบเพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดสร้างความเสียหายแล้วก็ฆ่าชีวิต
ให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายกันเป็นจำนวนมากแบบนี้
ประชาชนทั่วไปที่เขามีความเชื่อเขาก็จะแวะเวียนกันมากราบไหว้นะคะ
มาขอพรอย่างน้อยนะคุณต้องยอมรับว่ามันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะอยากให้ทุกคนปลอดภัยไม่เจ็บไม่ป่วยจากโรคร้ายโรคนี้
แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะคุณ
บอกวิธีไหว้ราหูหน่อยเรื่องของการไหว้ราหูเนี่ยต้องไหว้ด้วยของดำถูกไหม
ใช่เขาจะใช้ของดำในการไหว้นะจริงทางวัดเองก็น่าจะมีบริการให้คุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ
หรือว่าใครจะมีวิธีการไหว้ยังไงที่แตกต่างกันออกไปก็ว่ากันไป
แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อทางวัดเองเขาก็มีมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะโอ้น่าสนใจมากนะคะไปต่อกันที่วัด